กล่าวนี้เป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญ
อยู่ดีเนี่ยเดินอยู่บนฟุตบาทอยู่ดี

มาชนคนสามคนชนสามแล้วตายหนึ่งฮะ

คือชนข้ามฟุตบาทแล้วข้ามถนนลงไปอีกทีนึงอะ

แล้วข้ามแล้วข้างหน้าเนี่ยมีผู้เคาะร้ายอยู่คนนึง
แต่จริงเนี่ยชนสามแต่ลากมาหนึ่ง
ท้ายที่สุดคนที่โดนลากเนี่ยเสียชีวิตฮะ
เหตุการณ์นี้รถบรรทุกคนงานสิบกว่าคนปีนฟุตบาท
ทำให้ลุงนำกมลแสนตรีอายุห้าสิบหกปีโดนลากเป็นสิบเมตร
สุดท้ายแล้วลุงเคาะร้ายตายในเวลาต่อมา
เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นอุ้ยยี่สิบเจ็ดกุมภานะฮะ
กุมภาพันธ์ปีนี้ ก็คือสี่เดือนผ่านมาครับ

นานมาแล้วฮะเหตุการณ์นี้ทำไมถึงต้องนำเสนอข่าวนี้อีกทีหนึ่ง
เรื่องของเรื่องผู้เคาะร้ายท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว
แต่ทายาทผู้เคาะร้ายบอกว่าคดีมันยังไม่คืบเลยนะ
เดือนแล้วนะกี่วันแล้วล่ะสามสิบร้อยกว่าวันแล้ว
คดียังไม่มีความคืบหน้าแต่ประการใด
คนขับกระบะเขาอ้างแบบนี้ว่ารถเบรกแตกแล้วเป่าแอลกอฮอล์หูเฉียดเหมือนกัน
เกือบ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ถึง
พอไม่ถึงก็เลยไม่มีความผิดฐานเมาแล้วขับฮะ
คุณนัทเนี่ยเป็นลูกของคุณลุงนำกมลบอกร้องขอความเห็นใจเถอะเพราะว่า
ขับเนี่ยมันไม่ได้รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ได้อยาก ได้เงินนะแต่อยากให้คนขับเนี่ยรับโทษตามกฎหมายด้านคนขับเองเขาก็บอกว่าเขาไม่หนีนะฮะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอีกทีหนึ่ง อืม
คือร้องขอไปห้าแสนทางนี้บอก
สามหมื่น ห้าแสนทางนี้บอกสามหมื่นถ้าพี่ไม่เอาผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว โอ้โห
เรื่องของเรื่องก็สอบถามตำรวจต่อตำรวจเองก็บอกว่า
จริงแล้วเรื่องนี้อยู่ในชั้นของกระบวนการยุติธรรม
กำลังจะทำคดีเนี่ยส่งอายการและเข้าสู่กระบวนการของศาลต่อไป
แต่ตอนนี้คดีมันยังไม่มีความคืบหน้าดังนั้นรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งฮะ
แต่ทางครอบครัวของผู้เคาะร้ายเขาบอกโหนี่สี่เดือนแล้วคดียังไม่กระดิกเลยอะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องขอความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งเพราะ
ว่าคดีมันจะเงียบหายไปครับ